เฮ้ยทำอะไรกัน

ใช่ มันจะมาชิดน้องปอยของพี่ต้อมแบบนี้ไม่ได้

เ

สมใจอยากเลยดิมองกันเต็มเลยอะเนี่ย
คุณต้อมครับ ผมเอาชุดมาเปลี่ยนให้ไหมครับ

พบกับประภาดาลูกสาวของแม่ประนอม
พร้อมที่จะแฉพฤติกรรมความชั่วของคนที่เพิ่งมาอยู่บ้านทุ่ง

เมื่อวานได้อักษรย่อดอเด็ก

ต้องเอาเงินมาให้พยาบาลสาวสวยที่กำลังตามจีบอยู่แน่ๆ
นี่ไงคะ เห็นหรือยังคะ เห็นโฉมหน้าความชั่วของในดอหรือยังคะ

ขอบคุณเด้อค่ะหัวหน้าดอน แล้วก็ชาวบ้านทุกคนที่รวบรวมเอาของไปขาย
เอาเงินมาให้ฉันจ่ายค่าเทอมให้เจ้ากล้าจ้ะ ยินดีมากๆเลยครับ
บู เป็นไงล่ะอาหารหมาอร่อยไหมจ๊ะ
นี่ไม่รู้เรื่องไงเนี่ยว่าหัวหน้าดอนเขาขอความร่วมมือกับชาวบ้าน
ให้รวบรวมเงินเนี่ยมาช่วยแม่เจ้ากล้าเขา
เป็นไงล่ะ พ่อแม่พี่เสียชีวิต
ด้วยโรคจากพิษสารกำจัดศัตรูพืชนะ
แรกๆอะ เราก็ไม่เห็นผลกระทบหรอก
จากการที่เราใช้ยาฆ่าแมลง ใช้เวลาตั้งหลายปีเลยนะ กว่าอาการจะออก
แล้วยาฆ่าแมลง ก็กลายเป็นสาเหตุที่พ่อพี่จากไป

พ่อ พ่อ พ่อ
ใบที่เขียวชอุ่มดินชุ่มน้ำดีจัง

สปริงเกอร์จะมีระบบการตั้งเวลานะครับ
จะทำงานหลังจากนี้อีกหนึ่งชั่วโมงครับ
แบบนี้เกษตรเรานี่สะดวกสบายจริง ๆ
สอดคล้องกับเป้าหมายของเรา
ไอ้เบิ้ม เดี๋ยวมึงคอยดูนะ

ดุดันไม่เกรงใจใคร
เตรียมพบกับความชิบหายได้นะบัดนี้

รอดูมา
เยี่ยมเลย
ไหนคุณดอนบอกว่าอีกชั่วโมงถึงจะทำงาน

แต่ก็ช่างเถอะ
เราอยู่ตรงนี้โชคดีจริงๆไม่เปียก

เฮ้ยเปียกหมดเลยเฮ้ยนี่มันน้ำกับปุ๋ยอะไรวะเนี่ย

ขี้ควาย

ว้าย โอ้ย
ไหม ผัว ผัวค่ะผัว พลิกฉัน ตายแล้วความลับแตกหมดเลย
คุณดอน คุณทำผมขายขี้หน้าขี้ตาไปหมดแล้ว
ผมอยู่มายี่สิบปีไม่เคยมีใครเห็นหัวร้านผม
คุณเป็นเจ้าหน้าที่แท้ๆแต่คุณยังทำพลาด
คุณไม่ผ่านการประเมินครั้งนี้

ลูกพี่ เกิดเรื่องใหญ่แล้วลูกพี่

คือผมจะมาบอกพี่ว่า ไอ้สิง

ทำไมเราถึงเอาไอ้สิงห์กลับมาไม่ได้ล่ะพ่อ

กลับมาให้ชาวบ้านเอาพ่อไปด่าหรือไง

คนติดหนี้มันก็ต้องใช้หนี้ปะ

แล้วมันไม่ดีเหรอที่ไอ้สิงห์อะมันหาเงินหาทองด้วยตัวมันเองอะ

ก็ตีให้ธรรมะมันแทรกซึมเข้าไปในหัวของเอง
เองจะได้รู้สึกผิดชอบชั่วดี

จ้า

กูไม่ถูกใจสิ่งนี้
อยู่นี่เองไอ้หัวหน้าดอน

ก็มึงอะเสือกปากเปราะไปฟ้องพ่อกูเรื่องไอ้สิงห์ไง

จะบอกว่าพ่อกูโกหกกันเหรอ?
มึง มึงทำให้ไอ้สิงห์ถูกไล่ออกจากบ้าน

ครับ เออเออ

ไม่ถูกใจสิ่งนี้ เจ้าสิง

หนทางดับทุกข์ของกำนันน่ะ

น้องสายฝนจะทำอะไรพี่ถึงเลยจ๊ะ
เป็นของฝนนะจ๊ะพี่ ดอนบ้านดอย ปอยบ้านทุ่ง ทุกวันเสาร์เวลาหก